ข่าวนี้ครับที่มุกดาหารนะครับหลวงตาอายุหกสิบหกปีแล้ว
มันทำกับแกได้ ทำไมผม ถึงต้องเน้นแบบนี้ ยัง ไงคะ เออ
ทุบหน้าหน้าท่านเละแบบนี้ฮะ หน้าท่านเละแบบนี้เลย
ผิดรูปไปเลยตาปูดนะฮะคางแตกเลือดเกลอะกรังเต็มใบหน้านะครับ
คนร้ายเนี่ยมันทำกับหลวงตาหวังจะชิงทรัพย์ครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพของพระอธิการคูณกิติคุโนหรือว่าหลวงตาคูณนะครับ
อายุหกสิบหกปีท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างเวรุวัน
ตะบนบ้านทรงอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
มีบาดแผลชะกันเต็มใบหน้าแล้วก็ศีรษะครับเลือดเนี่ยอย่างที่ผมบอก
เลือดแห้งเต็มหน้าเกลอะกรังไปหมดบาดแผลที่ศีรษะเนี่ยคล้ายถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วมีรอยถูกของมีคมบาดที่คางหนึ่งแผลเป็นทางยาวกว่าสิบเซนติเมตร
คุณผู้ชมดูนะฮะแล้วยังมีรูคล้ายถูกแทงอยู่ที่ตรงคางด้วย
ส่วนตาซ้ายตาขวาแน่นอนครับมีรอยช้ำมีเลือดออกที่หูด้วยเหตุเกิดเช้าเมื่อสี่ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
แต่ท่านเริ่มรู้สึกตัวแล้วตอนนี้หยอดน้ำได้ผมจะใช้คำนี้
หยอดน้ำได้บ้างแล้วให้ท่านฉันน้ำได้บ้างแล้วนะครับ
แต่ยังจำอะไรไม่ได้นะครับไม่ค่อยจะรับรู้อะไร
ขณะนี้ย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเราดูอาการที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับหลวงตาคูณนะครับทำให้ชาวบ้านสะเทือนใจมากต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หลวงตาไม่มีศัตรูไม่เคยมีเรื่องกับใครทำไมคนร้ายถึงโหดเยี่ยมขนาดนี้
แล้วท่านก็อายุมากยังทำกับท่านได้และวันนี้นะครับ
ตำรวจก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ในสิวอายุสี่สิบแปดปี
สิวเนี่ยเป็นใครคือสิวเนี่ยเป็นชาวบ้านที่มาขออาศัยอยู่วัด
แล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่เห็นหลวงตาได้รับบาดเจ็บ
เล่าบอกว่ามีวัยรุ่นมาพบหลวงตานะเมื่อคืนวันที่สามธันวาคม
แต่ไม่รู้เป็นใครพอวัยรุ่นคนนั้นกลับไปนะครับ
หลวงตาก็นั่งสมาธิอยู่หน้ากุฏิในสิวเนี่ยเขาชื่อสิวนะ
ก็เดินกลับไปนอนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น
เอ้าทำไมหลวงตาไม่เดินไปตีละครั้งล่ะ จึงเดินไปดูครับ
ไปเห็นต้องพังงะภาพแรก หลวงตานั่งก้มหน้าอยู่
พยายามเรียกสติแล้วก็เงยขึ้นมาหน้ามีแต่เลือดครับ
คุณผู้ชม จึงรีบไปตามคนมาช่วยจากการตรวจสอบบนกุฏิ
พบว่าเงินสด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทตกอยู่พบร่องรอยการต่อสู้
ข้าวของได้กระจัดกระจายทีเดียวแล้วก็มีรอยเลือดที่เสือ
คนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์แหละแต่ยังไม่รู้ว่าคนร้าย
เนี่ยได้อะไรไปบ้างเพราะว่าเจอเงินตกอยู่นะนะฮะ
พันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็หลวงตาเนี่ยตอนนี้ยังให้การ
ไม่ได้ครับยังยังสาหัสอยู่นะฮะตำรวจสภคำชะอีเร่งหน่อย
ทำกับพระกับเจ้าแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ